ทีนี้หลายคนที่รอ ปริศนา คำใบ้ ของแม่ศรีมณีทอง เลยนะปานี้นะ เรียกเปลี่ยนได้เลยเลย
ตอนนี้เราพร้อมนำเสนอแล้วค่ะ
เตรียมตัวเตรียมใจตั้งสติให้ดี

มาทุกแมทแหละเพราะว่าไม่อยากให้คุณผู้ชมพลาด
วัดศรีอุทุมพรหรือว่าวัดหลวงพ่อจ้อยนะคะ
อยู่ที่ตำบลหนองกรดอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์
ชาวบ้านนักเสียงโชคเขามาจุดทูบ
เพื่อไปกราบไหว้ขอโชคขอลาบกับ

บางคนก็ได้โชคได้ลาบกลับไป
บางคนไม่ได้ก็มี

หลังจากที่เขาถูกรางวัลไป
เขาก็กลับมาเหมือนมาไหว้อีกครั้งคล้ายกับการแก้บนนั่นเองเขาบอกว่ารับเงินไป
สองหมื่นบาทเลยนะนำน้ำแดงชุดไทยสบายมาถวายกับแม่ตะเคียนทอง
ไปดูกระดาษที่ติดแปะไว้
ที่บริเวณลำต้นของแม่ศรีมณีทอง

อะ ตั้งใจฟังให้ดี

จิ้งจกกับหงสี่ตัวขึ้นบน

ปลาหกหัวลงล่าง

ปลามันก็มีหนึ่งตัวหนึ่งหัว

จิ้งจกกับหงสี่ตัวมีกี่หัว

จิ้งจกกับหงสี่ตัว

วิธีการคิดมันเยอะคุณ
เราไม่รู้หรอกว่ามันจะคิดไปในแนวทางไหนบ้าง

บังเอิญว่ามันถูกบังเอิญว่ามันตรง

แต่ถ้าคิดแบบนี้ฉันตกลงปลามีกี่ตัวนะ

ไม่ได้มีสี่ขาคุณอย่าถามเร็ว

แต่ตีความดูแล้วใช้ วิจารณญาณกันด้วย จ้ะ เออ